ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ข่าวต่างประเทศกันนะคะ
เคสแรกไปแล้วคือนายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์
เป็นเรื่องเป็นราวกดดันจนลาออก

ไม่ได้ยุ่งด้วยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
ยอมรับนะคะว่าเขาเองเนี่ย

ที่คุณพ่อที่เสียไปแล้วก่อตั้งขึ้น
ก็เป็นการเปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์
เคยถือครองหุ้นในกองทุนต่างประเทศ
ผู้เป็นพ่อที่เสียไปแล้วได้ก่อตั้งขึ้น
ถูกกระแสกดดันอย่างหนัก

ซึ่งก็แน่นอนว่าเอกสารที่หลุดออกมาจากบริษัททางกฎหมาย
ก็เป็นเอกสารเรื่องของการฟอกเงิน

ตัวเขาเองถือครองกองทุนทรัส

หลังจากที่ซื้อมาในปีพศ๒๕๕๙
แต่ว่าขายออกไปหมดแล้วค่ะ
ขายไปตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว
ในมูลค่าราวสามหมื่นปอนด์
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ซึ่งก็เป็นการขายก่อนที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ

เขาเสียภาษีเงินได้จากเงินปันผลที่ได้รับจากกองทุนนี้ค่ะ

ทุกอย่างผิดกฎหมายจริงไหมฟอกเงินจริงไหม

แล้วมีการทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ทีนี้อีกคนนึงที่ถูกจับตามองมากก็คือ

ที่มีชื่อเพื่อนสนิทอยู่ในนั้น
หลายคนก็มองว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า
ตินออกมาแถลงปฏิเสธเลยนะคะว่า

นายเซอร์เกโรดูกินเพื่อนสนิทของเขา
ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารประมาณเนี่ย

รวมถึงยังใช้จ่ายเงินที่ได้รับจากการดำเนินธุรกิจ

แล้วก็เอาไปบริจาคให้กับสถาบันของรัฐด้วย

ส่วนสื่อมวลชนที่รายงานอ้างเอกสาร

เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมในต่างแดน
ที่อาจจะเชื่อมโยงกับผู้นำของรัสเซีย

มีการใช้เงินผ่านกันหรือเปล่า

นอกจากเขาจะไม่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย

เป็นความพยายามของฝ่ายตรงข้าม
ที่พยายามจะทำให้รัสเซียนั้นไร้เสถียรภาพ

และยังมีอีกหลายประเทศที่เตรียมจะเปิดม่าน

ซึ่งไทยของเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ค่ะ